เราจิตใจดีให้แก่ลงให้จิตใจมันสูงขึ้นแค่นั้นแหละดีแล้ว

มากสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะพี่หนุ่มนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
พี่หนุ่มไม่ได้ฟังสักนิดเหรอคะใครร้องให้พี่ Happy Birthday อะ

เดี๋ยวน้องพีค Happy birthday Happy birthday.

คนอยากรู้ว่าเลขอะไรคะพี่อายุอะค่ะ

วันนี้ใครถามหนูว่ามันเกิดพี่หนุ่มพี่หนุ่มอายุเท่าไหร่อะอย่างเงี้ย
กว่าแล้วแก่มากแล้วเนี่ย ไม่รู้อย่างเงี้ย